ที่กรุงเทพมหานครก็มีดินไหล
แล้วทำให้คนงานที่ลงไปขุดหลุมซ่อมท่อประปาแตกนะครับ
คุณผู้ชมฮะที่ริมถนนกรปภึกเนี่ย
เป็นคนงานชาวเมียนมาสองคนโอ้ยวุ่นวาย
วายเลย วุ่นวายเลยเพราะว่า
มันทับลงไปหลายซ้ำหลายซ้อนฮะ
แล้วก็มีหลายวัสดุแล้วก็มีหลายปัจจัยที่ทำงานกันยากเหลือเกินนะครับ ติดอยู่ข้างในฮะสองคนแต่ เสียชีวิตในที่สุดหนึ่งคนครับ นี่แหละครับเมื่อวานนี้ครับช่วงค่ำ เขาติดอยู่ข้างในใช่ไหมคะค่ะ อืม
ถนนกรปภึกแขวงบางขุนเทียนเขตจอมทองกรุงเทพมหานครครับ
มีการขุดหลุมกว้างสามเมตรลึกเมตรครึ่ง
เพื่อจะลงไปซ่อมท่อประปาที่มันแตก
ดินมันไหลฮะไหลไปทับคนงานชาวเมียนมาสองราย
คือนายอมรินอายุสามสิบปีและนายวัดอายุสามสิบปีเท่ากัน
มิดคอเลยกู้ภัยนะครับเร่งนำตัวนายอมริน
ไปส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดล่าสุดเขาพ้นขีดอันตราย
แต่แต่ในวัดเนี่ยแขนขวาเนี่ยถูกแผ่นปูนขนาดใหญ่ทับไว้ใต้ทรายครับ
ขาซ้ายก็ถูกทรายดันเข้าไปใต้ท่อประปาโอ้โห
เป็นท่อปลาปลาขนาดสิบสองนิ้วเอาออกมาไม่ได้ฮะ
อากาศในหลุมก็น้อยน้อยลงเรื่อยจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
กว่าจะช่วยเหลือได้สามชั่วโมงนะครับ นะครับ
ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นประกอบกับฝนก็ตกหนัก

ต้องเอารถดูดทรายของกรทมนะครับที่ผมบอกมาหลายปัจจัยเหลือเกิน
คุณผู้ชมดูนะฮะเราวงดังจุดคนที่จมอยู่นะครับ
เอารถดูดทรายของกรุงเทพมหานครมาแล้วมาปิดวาวน้ำ
แล้วก็ใช้เลื่อยไฟฟ้าตัดท่อ
แล้วก็ใช้รถเครนยกแผ่นปูนโอ้โหหลายปัจจัยเหลือเกิน

ในวัดเนี่ยอาการสาหัสและหมดสตินะครับ
ก็ส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปดเหมือนกัน

นายสมจิตสำรานพันธุนะครับเป็นคนขับรถแท็กเกอร์

ตักทรายขึ้นมาตักทรายขึ้นมาทรายมันเหลวครับ

ทำให้แผ่นปูนลงไปทับคนงานด้านล่าง
เห็นแล้วล่ะทั้งคู่หัวจมลงไปในทราย
ก็พยายามรีบตักออกตักดินออกตักทรายออก
คนหนึ่งหัวโผล่ขึ้นมาอีกคนเนี่ยขาติดอยู่ใต้ท่อครับ

ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยเอาดินมากลบหลุมนี้ไว้ก่อนแล้ว
แล้วก็มีป้ายของการประปานครหลวงบอกว่า
บริเวณนี้มีการซ่อมแซมท่อประปา
แต่ไม่มีคนงานทำงานในวันนี้ครับ เรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนะคะโอ้โหต้องไปช่วยกัน วุ่นเลยนะคะเมื่อวานนะคะ ฮะ